อีกหนึ่งข่าวที่ยังอยู่ในกระแสความสนใจของสังคม
ในกรณีที่มีการตบตีทะเลาะวิวาดกันนะคะ
มีประโยคเด็ดที่ชาวเน็ตหลายคนเขาก็ชื่นชม
เพราะว่าได้มาเผยถึงเส้นทางความรักครั้งล่าสุด
ที่เธอพูดว่าไม่ได้คบคนที่ฐานะ
แต่ว่าเส้นทางความรักของคุณแพทย์เนี่ยดูไปก็เนอะ
ใช่แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปย้อนรอยความรักของเธอค่ะ
แพทย์นับประพาถือว่าเป็นนักแสดงสาวที่มีทั้งความสวยและก็ความสามารถ
ขณะที่นิสัยใจคอเพื่อนร่วมวงการต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เป็นดารานิสัยดีมีอารมณ์ขันแต่หากว่าย้อนเส้นทางความรักครั้งเก่าของแพทย์นะคะ
อาจจะดูอาพับเรื่องความรักไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะ
เริ่มกันเลยตั้งแต่สมัยที่สาวแพทย์เข้าวงการแรกนะ
ใครจำวงนี้ได้บ้างนานมาก
หรือว่าเบนธีรวีอดีตนักแสดงจากเรื่องกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ค่ะ
คือคุณแพทย์เนี่ยโด่งดังมาจากเป็นเน็ตไอดอลมาก่อนนะ
เว็บไซต์เมื่อก่อนเด็กดี ดอท คอม ไง แล้วก็แบบโอ้โหไปคบกับคนในวงการด้วย
เป็นนางเอกเอ็มวีอย่างนี้วงแท็กซี่จำได้
ใช่ หลังจากนั้นสาวแพทเนี่ยก็เริ่มเข้าหันมาคบหากับหนุ่มๆในแวดวงไฮโซนะคะ
ไล่ตั้งแต่ไฮโซเกิลที่ปัจจุบันเนี่ยคือแฟนหนุ่มของเพื่อนนักแสดงร่วมช่อง
อย่างน้ำฝนพัชรินซึ่งความรักครั้งนั้นก็ยังไม่ค่อยพูดถึงถูก
พูดถึงมากสักเท่าไหร่ แล้วก็ดูเหมือนเพียงไม่นานก็ต้องมีอันเลิกรากันไป

จากนั้นนะคะไฮโซแล้วต่อกันที่ไฮโซอีกคนนึงแล้วกัน
ไฮโซฮิมอิสริยะนะคะซึ่งจะด้วยเหตุผลกลใดไม่เป็นที่แน่ชัดค่ะ
ทั้งคู่ต้องจบความสัมพันธ์กันไปในที่สุด
โดยหลังจากนั้นไม่นานฝ่ายชายก็หันไปควงนางแบบนักแสดงสาวเมนเทอร์บี

เออนะคะก็ตกเป็นข่าวรักสามเศร้ากันอยู่พักหนึ่งนะคะ
ต่อมาอีกหนึ่งไฮโซค่ะ คุณแพทก็มาคบกับไฮโซนิวนะคะ
แต่คนนี้สั้นมากคือไม่ทันไรเจ้าตัวก็ประกาศหาหนุ่มคนใหม่มาดูแลหัวใจแล้วนะคะ
ส่วนสาเหตุการเลิกราแม้แต่สาวแพทย์เองเนี่ยก็ยังงงอยู่
เพราะจู่ฝ่ายชายก็หายตัวไปซะเฉยๆแบบไร้ร่องรอย
แล้วก็ไม่มีการบอกประโยคบอกลาหรือประโยคเหตุผลใดกับเธอทั้งนั้น
ซึ่งความรักครั้งนั้นค่ะก็ดูเหมือนที่จะทำให้เธอเนี่ยเฮิร์ตหนักกว่าครั้งที่ผ่านๆมาค่ะ
ตอกย้ำความอาพับรักของแพทย์กันต่อนะคะอีกครั้งค่ะกับชายหนุ่มชื่อเตอร์
หลังจากที่เธอเปิดตัวกับสื่อมวลชนโดยใช้เหตุผลว่าฝ่ายชายเอาชนะใจเธอได้
เพราะไม่รังเกียจครอบครัวของเธอค่ะ
ยังช่วยดูแลที่คุณแม่กำลังป่วยด้วย
แต่ว่าไม่นานนะแพทย์ก็ต้องช็อกค่ะหลังจากรู้ข่าวว่าแฟนนุ่มมีคดีติดตัว
แต่ในที่สุดแล้วไปกันไม่รอดค่ะ
โดยสาวแพทย์ก็ชี้แจงว่าสืบเนื่องมาจากทัศนคติที่ไม่ตรงกัน
ยังไงก็ตามแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว
แต่หลังจากที่อดีตคนรักถูกตำรวจจับข้อหาพยายามฆ่า

เข้าไปเยี่ยมถึงห้องขังอย่างไม่มีปิดบังอีกด้วยค่ะ
และแผลเป็นสดสดร้อนร้อนคนล่าสุดนะคะ

เป็นนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึงแปดปีเต็ม
ซึ่งแม้จะเริ่มต้นอย่างสวยงาม เพราะความที่ชายหนุ่มเป็นคนจิตใจดี
จนทำให้แพทย์เนี่ยมองข้ามเรื่องหน้าตาและฐานะทางสังคมนะคะ
แต่สุดท้ายเส้นทางความรักของเธอก็ไม่อาจไปถึงฝั่งฝัน
หนำซ้ำยังจบไม่สวยตามที่ปรากฏเป็นข่าวครึกโครม

บางคนบอกนี่เป็นพญาแว้นแล้วนะในรูปเนี่ยหล่อกว่าตัวจริงหน่อย

ไบร์ทแทนก็คือมีประโยคที่แพทเขาให้สัมภาษณ์แหละคือคง
ต้องเอ่อเป็นคนที่อาจจะทำบุญมาร่วมกันศีลเสมอกัน
ความรักนั่นแหละเป็นเรื่องของคนสองคน
เราในฐานะคนนอกเนอะก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนทุกฝ่ายด้วยค่ะ
รวมไปถึงคุณแพทย์ด้วยแต่เราเชื่อว่าความดีของเธอที่เป็นลูกกระตันอยู่นะคุณ
ก็จะทำให้เธอพบเจอกับคนดีในอนาคตนั่นเองค่ะ